ไม่ใช่แกงส้มครับผมโอ้ โห เอา แกงส้ม

โอ้โหไม่น่า เชื่อนะ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น

อะไรให้ทานคะ วันนี้แหละครับเดี๋ยวผมพี่แจ็คมาเดี๋ยวผมจะทำกาแฟ ให้ทาน ค่ะ
คนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัว
ซะแล้วก็เลยปิดตัว

จะเอาอะไรมาปวด
และนี่ค่ะหลังจากเสร็จแล้วนะคะ
ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมานั่งเดทกับ ถูกต้อง

ต้องพูดจริงๆนะคะว่าจริงๆอะแอบชอบน้องแกงส้มมานานแล้ว โอ้โห พูด
พูดอย่างกับว่าเราไม่เคยเจอกันอย่างนั้นแหละ โอ้ยจริง
เพราะว่าคือแบบว่าชอบผู้ชายสายหมีไง

หลายคนจะไม่รู้ว่าแกงส้มทำกับข้าวได้ด้วย

แล้วก็จริงๆที่เลือกมาร้านนี้เพราะว่าเราชอบสนุปปี้ด้วย

ได้คือคนอาจจะไม่รู้คือผมชอบสนูปปี้ด้วย
แล้วก็แล้วก็ชอบทำอาหาร
แต่ว่าpart ทำอาหารไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะ อืม อะ
พูดถึงงานตอนนี้อย่างที่ทราบที่เป็นข่าวหลังจากศึกมา
ก็มีข่าวว่าแกงส้มนี่ค่ะจิ้มนี้ได้
แกงส้มแบบว่าไม่ต่อสัญญาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ค่าย Exact อ๋อ
อธิบายหน่อยค่ะหลายคนจะแบบ เฮ้ยทะเลาะกันเปล่าอะไรเงี้ย ขยายความเนาะ
ต้องบอกว่าเราคุยกันมาสักพักแล้วเรื่องนี้ เออ
ผู้ใหญ่เขารู้แล้วว่าผมจะไม่ต่อในเรื่องของการทำเพลงเพราะว่า อ๋อ

ใช่เพราะว่าเราอะเราค่อนข้างจะชัดเจนตรงนี้มาตั้งแต่แรกแล้วว่า
เราทำเราทำเองได้เขารู้ว่าเราทำเบื้องหลังได้เองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็รู้สึกว่า โอเคถ้างั้นเราก็มาดูกันแค่เรื่องละครแล้วกันเนาะ
รื่องของพวกเพลงอะไรเงี้ยเราออกมาทำเองซึ่ง

ตอนนี้เราทำเองได้แล้ว แล้วก็ คือมันก็ต้องแบกรับความเสี่ยงเนาะ

ใช่การโปรโมทคือ เขาออกให้หมด อืม

คุณผู้ชมมานั่งดูใกล้เนี่ยเขาเป็นคนปากนิดจมูกหน่อย

แต่ว่าเราก็พยายามคิดคอนเทนต์ที่มันต่างออกไปอะไรเงี้ย
อย่างหลาย ๆ คนทำเป็นเป็นเป็นไลฟ์สไตล์เนาะแบบว่าเฮ้ยวัน นี้เรามาทำมาด้วยแต่ว่าช อ๋อ
ผมเนี่ยผมจะทำเป็นเกมโชว์ ใช่ครับ คือทุกคนที่มาออกรายการที่ผมคิด เอาเป็นเกมโชว์
เนี่ยที่ที่ผม create ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นรายการที่

ได้เงิน ซึ่งรายการแรกที่เราทำออกมาเป็นเป็นรายการที่เอาเด็กมาปั้นเป็นศิลปิน ใช่ครับเอ่อช่องผมนะครับเอ่อ ติดตามได้ที่ไหนคะ
O O G M E นะครับ O G M E นะครับ อ่า
แล้วก็ตอนนี้ มีมีเพลงให้ให้ฟังด้วยนะครับอ่า ค่ะ
ตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดของผม ที่กำลังปล่อยและกำลังจะโปรโมท อ่า

เพลงนี้ร้องว่า หยุดเอาไว้ตรงนี้ได้ไหม
ตรงที่เราไม่ทันได้บอกอะไร ให้ใจยังเต้นแรง
หยุดเอาไว้ ตรงนี้ก็พอ

ครับผมขอบคุณมากครับ